หรือพันธุ์ตำรวจโทกิติการแสงบุญ
ที่สุดท้ายแล้วถูกตำรวจคอมมันโด
และตำรวจอรินทราชบุกรวบตัว
แล้วก็เสียชีวิตนะคะเมื่อวานนี้
จากการชนสูตรค่ะพบสารเสพติดประเภทกัญชาในเลือดนะคะ

แล้วก็ทำให้เสียเลือดมากนะคะ
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้มีการประชุมร่วมกับพนักงานสอบสวน
และแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลนะคะ
ในการติดตามผลการชนสูตรประกอบสำนวนคดี

เบื้องต้นว่าพบสาเหตุการเสียชีวิต
มาจากการเสียเลือดมีอาการตกเลือดในช่องท้อง
กระสุนทะลุช่องท้องและปอด
และจุดที่กระสุนเข้าหลักเป็นร่างกายช่วงหน้าอกลงไปนะคะ
มีรอยกระสุนหลายนัดถากตามร่างกาย
ต้องรอการตรวจวิถีกระสุน
จึงจะยืนยันได้ว่าสารวัตกาลนั้นถูกยิงกี่นัดค่ะ
ส่วนการตรวจเลือดค่ะพบสารเสพติดประเภทกัญชา
แต่ต้องรอให้แพทย์ตรวจเพิ่มเติมอย่างละเอียด
ก็คาดว่าวันสองวันน่าจะทราบผลนะคะ

สาเหตุที่สารวัตกาลเกิดคุ้มคลั่งและลงมือก่อเหตุ
มาจากปัญหาอาการป่วยทางจิตที่เข้าขั้นรุนแรง
และต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาค่ะ
วันเกิดเหตุต้นสังกัดนำแพทย์มารับตัว
ประกอบกับมีความเครียดสะสมจากปัญหาครอบครัวด้วย
จึงเป็นแรงกระตุ้นให้สารวัตกาลก่อเหตุร้ายขึ้น
และยืนยันว่าตำรวจไม่มีเจตนาที่จะเข้าไปเอาชีวิต
แต่ปฏิบัติไปตามยุทธวิธีทุกอย่าง
เช่นชุดล่วงหน้ามีอุปกรณ์ระงับเหตุ

ส่วนการที่พี่ชายของสารวัตกาลติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนั้น
ไม่ได้เกิดจากการปะทะกันกับชุดจับกลุ่ม
ทางแพทย์ชนสูตรได้ชี้แจงทำความเข้าใจแล้ว
และยืนยันได้ว่าตำรวจพยายามเจรจา
จนถึงขั้นสุดท้ายจึงต้องตัดสินใจปฏิบัติการค่ะ เราเข้าเนี่ยตามตามตามหลักยุทธวิธีทั้งหมดนะครับแม้แต่ตอนที่ที่ที่บอกว่าเราหาจังหวะที่เขาเผลอนะแล้วทุกคนต้องปลอดภัยเราก็บอกไปแล้วแต่ในหน้างานเรา
ว่าตอนที่เข้าไปเราเข้าเนี่ยเราสามคนที่เข้าข้างหน้าแล้วที่ที่แถลงแผนนั่นก็คือหนึ่งปืนไฟฟ้าสองปืนปืนกระสุนยางแล้วถ้าสามสองตัวนี้มันผ่านมาแล้วเอาไม่อยู่ถ้าเขาตอบโต้มันก็จะเป็นกระสุนจริงอันนี้เราระดับของการใช้ไม้ตั้งแต่ตอนที่ที่เข้าเราก็ไม่ได้หวังที่จะเอาชีวิตเขาเลย วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านพักของสารวัตรการ

ก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่จากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
ทีมเยียวยาจิตใจของกรมสุขภาพจิต
กำลังพูดคุยสอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
เกี่ยวกับสภาพจิตใจว่ายังคงมีความวิตกกังวล
ความหวัดกลัวหรือมีภาพหลอนเกิดขึ้นหรือไม่นะคะ

พักอยู่ใกล้กันกับบ้านพักของสารวัตกาลค่ะ
ซึ่งคุณยายก็ได้รับผลกระทบจากแก๊สน้ำตา
ตอนนี้ตาอักเสบมีน้ำตาไหลนะคะ
แล้วคุณยายก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่โทษใคร
เพราะเข้าใจว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
และไม่คิดว่าจะต้องมีใครมารับผิดชอบ
ซึ่งสารวัตกาลที่ได้เสียชีวิตไป
ก็ขอให้ไปดีเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็เป็นคนดี
ไม่เคยสร้างเรื่องหรือสร้างปัญหาให้กับคนในชุมชนค่ะ
บาดเจ็บเยอะยายหกนัดอะ
แต่ว่าอย่าไปพูดถึงเขาเลยเขาไปดีแล้ว
ใช่ ใช่เขาไปซะคือว่า ไม่อยากพูดถึงก็ให้ไปซะ
ก็เขาไม่ได้ทำร้ายใครใช่ไหม
เขายังรักเด็กรักสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ใช่
เพราะเด็กมันก็ไปเล่นอยู่หน้าบ้านเขาทุกวันใช่ไหม
เราไปอีกจุดหนึ่งค่ะไปที่สรรกำแพงเชียงใหม่
ที่นี่เป็นบ้านเกิดของสารวัตกาลนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านบ้านตอนนี้ก็ไม่มีคนอยู่นะคะ
คือเพื่อนบ้านบอกว่าพ่อกับแม่ของสารวัตรเข้ากรุงเทพไปตั้งแต่เช้ามืดแล้ว
ก็คาดว่าน่าจะไปติดต่อรับศพของลูกชายนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าตั้งแต่สารวัตกาลโตก็เข้าไปเรียนในตัวเมืองเชียงใหม่
ก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็รู้ว่าสอบติดและบรรจุเป็นตำรวจ
แล้วก็ไม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านที่เชียงใหม่อีกเลย
ก็จะมีก็กลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เป็นบางครั้ง
แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันก็เลยไม่ค่อยมีใครรู้จักคุ้นเคย
หรือรู้นิสัยใจคอว่าเป็นอย่างไรค่ะ